แต่ตอนนี้ต้องพูดถึงเรื่องของเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษา
โคราชก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีต้นเทียนขบวนใหญ่มาก
แล้วใครเห็นแบบนี้ก็ตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ไปดูกันหน่อยเห็นไหมที่นี่ก็อลังการงานสร้างเหมือนกัน
ที่แห่งนี้นะคะคือวัดใหม่ประตูชัยตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเร่งช่วยกันแกะสลักเทียนพรรษาค่ะ
จะร่วมเข้าสู่การประกวดขบวนแห่เทียนพรรษาในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งปีนี้วัดใหม่ประตูชัยนะคะก็ได้แกะเทียนพรรษาเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่แหละสวยงาม
ชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะแต่ว่าที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือ

เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ ตอนแรกชื่อซันดี้พอไปอยู่อีสานชื่อซันเดอร์

ซันเดอร์ชอบงานประเพณีของไทย

ทำแบบนี้มาสามวันแล้วนะคุณ
ก็เลยทำให้ชาวไทยเองก็รู้สึกประทับใจ
ทราบซึ้งใจมีฝรั่งชื่นชอบผลงานเนี่ย
ก็ทำด้วยการช่วยเหลือกันไป
ซันเดอร์บอกว่าตัวเองชอบประเทศไทยมาก
ชอบความเป็นเอกลักษณ์ชอบศิลปะมากมาย
ชอบอะไรอีกซันเดอร์ว่าให้ฟังนะจ๊ะ
ผมซื้อเส้น

ผมที่ผมมาหม้องนี้ครับ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขอฟังใหม่ได้ไหม ขอขอฟังใหม่ได้ไหมท่อนนี้คุณ เออ ซันเดอร์อยู่อีสานนานเหรอคะ?
พูดเลย ขอขอซันเดอร์อีกรอบหนึ่ง ขอซันเดอร์ชัด ผมซื้อซันเดอร์ครับ ผมเป็นศิลปินจากเบลเยียม
ผมอยากมีส่วนร่วมกับชุมชนเท่าที่ผมซอยได้นั่นก็คือเหตุผลที่ผมมาหม้องนี้ครับ
ดิฉันคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วคงไม่ต้องแปล
เพราะซันเดอร์เนี่ยว่าวอีสานแท้เลย
ว่าวได้คล่องแคล่ว ว่องไว เราควรจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไหม
หรือเราควรจะขยี้เรื่องนี้ต่อดี ขยี้นิดนึงไหม
เสียงใครนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยโจโจ้โปรดิวเซอร์ของเรานี่เองแหละครับ
โจโจ้พูดเป็นทุกอย่าง จริงขอบคุณนะฮะคุณโจโจ้ที่มาให้เสียงภาษาไทย
ฟังขอขอเอาท่อนนี้ไปตัดเป็นเพลง เป็นท่อนแรปด้วยไหม
เขาก็พูดตามนั้นแหละแต่เป็นภาษาอังกฤษ
บอกว่าเขามาแบบนี้เขาอยากจะมาช่วยแบบว่าจริงเขาก็เป็นศิลปินไง
คนเป็นศิลปินจะความชอบอยู่ในนั้น ก็เดี๋ยวคุณชนะจะพูดภาษา
กฤษให้ฟัง อ่า Happy birthday to you สวัสดี Good morning ทิกพีซิดาวเอ๊ะอะไรของน้องใบตองครับเนี่ย

มีต่างชาติมาให้ความสนใจแบบนี้แล้วก็ยิ่งจะต้องรักษาเอาไว้เลยนะคะ